เป็นนักข่าวมันต้องขี้สงสัยขี้สังเกตนะครับ
นักข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยนะฮะขับรถจะไปทำข่าวแหละ
แล้วไปเจอนะครับผู้ชายสองคนกำลังแบกผู้ชายคนหนึ่งอยู่
เฮ้ยมันต้องมีเรื่องล่ะเราต้องไปถามหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนอย่างเดียว โอ้ บกนุเขียน
เขียนข่าวพอเลือกเพลงมาถ้าไม่ต้องเฉลยเลยนะครับ

นี่แหละฮะเต็มที่ คือพี่สุภลักษณ์พวงเพชรเป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

นะครับขับรถจะไปทำข่าวไปตามถนนตำรุคลองเกล้าที่สมุทรปราการเนี่ย
นะครับก็ไปเจอผู้ชายสองคนแล้วแบกผู้ชายคนนั้นหมดสติ
คือเฮ้ยอุบัติเหตุหรือเปล่าพี่ก็คิดเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่า
เกิดเรื่องไม่ดีหรือเปล่าจะพาไปโรงพยาบาลหรือเปล่า
พี่สุภลักษณ์จอดถามเลย พี่เป็นไรอะพี่เป็นไร
สามคนก็เป็นชาวเมียนมาบอกว่าพี่เพื่อนผมเมา ไปกินเหล้ามากำลังจะแบกเพื่อนกลับห้อง
ห้องให้ได้แต่พี่สุภลักษณ์เขาก็เตือนนะบอกว่าโอ้โหกินให้มันเบาหน่อยกินเบาๆหน่อยจะได้ไม่ลำบากไม่ลำบากเพื่อนโอ้นี่ถ้าตกมาหัวฟาดพื้นจะแย่นะ
อย่าว่าจะตกมาเลยฮะผมว่าอย่างเงี้ยกระดูกสันหลังน่าจะต้องจัดกันใหม่อะ

ตอนแรกนึกว่าแบกศพมานะเนี่ย เออใช่
นะฮะนึกว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ ครับ